พาคุณผู้ชมไปดูการทำพิธีเบิกเนธนกหัสดีลิงเทินบุษบกนะครับ
ที่ใช้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อคูณบริสุทธโธครับ
รองศาสตราจารย์ดรนิยมวงพงคำนะครับ
คณะบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมด้วย
ดรยุทธพงศ์มาสวิเศษครับเป็นครูช่างนกหัสดีลิง
ถวายพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่อำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมา
ได้ร่วมกันทำพิธีเบิกเนธนกหัสดีลิงเทินบุษบก
บริเวณชาปนสถานเมนชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
บริเวณเกาะกลางน้ำด้านหลังพุทธมณฑลอีสานตะบนศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ
โดยดรยุทธพงศ์นั้นเตรียมเครื่องบูชาประกอบไปด้วยขันน้ำมนต์
ดอกไม้ทูบเทียนหมากพลูคันธนูพร้อมคันศร
และสนัยหรือว่าเขาควายป่าพร้อมทั้งขันเคลื่อนมงคลในขันประกอบไปด้วย
พระเพชรกลับเขี้ยวเสือเขากวางนอแร็ดงาช้าง
จากนั้นครูช่างได้กล่าวคำขอชุมนุมเทวดาและกล่าวคำไหว้ครูอาจารย์
ก่อนจะกล่าวคำเบิกเนธนกหัสดีลิงเทินบุษบกประมาณเก้านาที
ครูช่างก็เป่าสนัยส่งเสียงดังไปทั่วบริเวณดังกล่าว
เป็นการเสร็จสิ้นการเบิกเนธตามพิธีกรรมนะครับ
ดรยุทธพงศ์ระบุว่าเป็นพิธีสำคัญเพราะพิธีเบิกเนธเป็นการปลุกนกหัสดีลิงเทินบุษบก
ให้ตื่นขึ้นมามีชีวิตตาต้องกระพริบหูกระดิกคอหมุนไปมาได้ชูงวงได้ส่งเสียงได้
ขณะนี้ก็ถือว่าเป็นการปลุกนกหัสดีลิงเทินบุษบกให้คืนกลับมา
เป็นการคืนชีพกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งเป็นการสร้างเมนจำลองนกหัสดีลิงเทินบุษบกถวายหลวงพ่อคูณ
ตลอดช่วงที่ผ่านมาก็มีความราบรื่นดีนะครับ
โดยเมื่อฆ่านกหัสดีลิงเทินบุษบกในพิธีกรรมแล้ว
ช่างก็จะมีการเทผลไม้เส้นนะก็เป็นเช่นส้มมะพร้าวออกมาด้านหลังของนกด้วย
ก็เป็นการอุปมาเป็นอุจจาระของนกที่จะไหลออกมา
สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นของมงคลตามความเชื่อครับ
ศิษย์เองก็สามารถนำกลับไปได้
เพราะทุกคนเชื่อว่าเป็นสิ่งมงคลชิ้นสุดท้ายที่ครูอาจารย์นั้นมอบให้ด้วย
นอกจากนี้นะครับในพื้นที่ตั้งนกแล้วก็เผานกกว้าง สิบสอง เมตร ยาว สิบสอง เมตรนั้น
เป็นพื้นที่ที่มีความร้อนอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
จึงต้องการประชาชนที่คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกห่างจากพื้นที่นะครับ
อีกทั้งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีของหลวงพ่อคูณแล้ว
พื้นที่โดยรอบนั้นจะมีการก่อสร้างอนุสรสถานของหลวงพ่อคูณ
และก่อนก่อสร้างพื้นที่ทั้งหมดนั้นอาจจะยังเก็บไม่เรียบร้อย
ขอความร่วมมือให้ทุกคนนั้นอย่าเข้าไปในพื้นที่
เพื่อให้ทำงานอย่างสะดวกจนกว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั้นจะเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดนั้นแล้วเสร็จนะครับ
ทางด้านของคณะบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นระบุว่า
โดยพื้นที่นั้นโดยรอบชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
บริเวณด้านหลังของพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นนั้น
อยู่ระหว่างการก่อสร้างป่าหิมพานนะครับ
ต้นไม้ทุกต้นประดับด้วยดอกไม้จันทร์สีขาว
ขณะนี้ก็มีความคืบหน้าไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เหลือเพียงการตกแต่งสีขาวที่ตัวสัตว์หิมพาน

ครูช่างได้ประกอบเบิกเนธไปแล้ว
เหลือเพียงการทาสีเป็นสีขาวแล้ว

จากนี้จะมีการตรวจสอบความเรียบร้อยของพญานาค
แล้วก็ตั้งธรรมาสทั้งสี่ทิศ
นั่งสวดประกอบพิธีพระราชทานเพลิง และก็ปูพื้นด้วยพรมสีขาว การก่อสร้าง
ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยดีแล้วนะครับในส่วนของเมนที่ใช้ชาปณสถานของเมนจำลองนะครับ